อยู่กับสถาบันกวดวิชาแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะก็เตรียมเข้าเรียนทหาร

เรื่องนี้ตอนนี้พนักงานสืบสวนเขาก็เร่งสอบสวน
แล้วก็เร่งรวบรวมพยาหลักฐานคลี่คลายคดี
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับนะคะ
บอกว่าให้ตำรวจทำคดีนี้อย่างโปร่งใส
สามารถตอบสังคมได้แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายด้วยค่ะ
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยว่าได้รับรายงานเพิ่มเติมจากสภ.เมืองนครสวรรค์ค่ะว่า
พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้ดูแลสถาบันกวดวิชาดังกล่าว

แล้วก็จะไปสอบสวนไปสอบปากคำพยานที่เป็นเด็กแล้วก็เยาวชน

ทำการอายัดศพเด็กชายที่เสียชีวิต
พร้อมกับจัดส่งศพไปทำการชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
โดยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

จะลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่สถาบันกวดวิชาดังกล่าวอย่างละเอียดต่อไปด้วย
เพราะว่าพยานเป็นเด็กแล้วก็เยาวชน
จะต้องสอบปากคำร่วมกับนักสหวิชาชีพนะคะ
และเดี๋ยวจะต้องรอผลพลิกศพ
การชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้งด้วยเป็นผลจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
พร้อมกันนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กำชับให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานทำสำนวนชันสูตรพลิกศพด้วยความรอบคอบ
สอบสวนให้ครบทุกประเด็นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโปร่งใสและสามารถตอบคำถามกับสังคมได้
มีการกำชับตำรวจฝ่ายสืบสวนสนับสนุนหาข้อมูลหลักฐานที่เกี่ยวข้องในคดีทุกมิตินะคะ
แล้วก็ทำงานอย่างมีระบบด้วยความน่าเชื่อถือค่ะ